แต่ว่าหลังจากนี้นะครับหลังจากข่าวที่เบิร์ตอ่านนี้
เราจะมองการเมืองไปข้างหน้าแล้วว่าทิศทางมันจะเป็นอย่างไรค่ะ
กลัวจะไม่ได้เห็นอีกแล้วน้ำแข็งภาพนี้
ภาพนี้ จำได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้ไปดูอีกที อ๋อ
มันเป็นการมัดที่แน่นกว่าการมัดอย่างอื่นนะครับ
เป็นข้อผูกมัดที่เราเองต้องคำนึงถึงเป็นอย่างมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ความมั่นใจว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
เราจะเปลี่ยนเป็นดิวรักให้หมดครับ
จะเปลี่ยนเป็นดิวรักให้หมดครับ
จะเปลี่ยนเป็นดิวรักให้หมดครับ
จะเปลี่ยนเป็นดิวรักให้หมดครับ

คือเดี๋ยว เมื่อกี้ อ๋อเดี๋ยวก่อน มันผิดพลาดเหรอ
เป็นความขัดข้องทางเทคนิคจริง
หรือว่าหรือยังไงหรือแผ่นเสียงมันตกร่องหรือยังไง
มันกระตุกอะไรตรงนั้นจะเปลี่ยนเป็นดิวรักให้หมดครับ

นั่นคือ สามสิบ พฤษภาคมครับ สามสิบ ค่ะ
พฤษภาคมนะครับเป็นการแม่
ประชุมกันที่พักประชาชาติของอาจารย์วันนอ
ยังยิ้มแย้มกันอยู่เลยอะ โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชม
คุณหมอยืนประกบรูปหัวใจกับคุณพิธา
นะครับส่งสายตาให้กัน
ปิ๊งปิ๊งฮะนี่แหละครับแต่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชม
ก็เริ่มที่ร้านร้านอะไรนะเชอะไรนะ
เชมิลิน เชมิลินเออเชมิลิน
พฤษภาคมนะครับก็เป็นที่ก้าวไกลเขาเทียบเชิญ
เทียบเชิญแปดพรรคมาจัดตั้งรัฐบาลกันครั้งแรก
นั่นแหละหวานที่สุดตอนนั้น
หลังจากนั้นเริ่มแล้วเริ่มสั่นเริ่มคลอนแล้วมีข่าวลือมาแล้ว
ระหองเหรอระหอง ระแหง นั่นแหละนั่นแหละนะ ครับเออ

เป็นข้าวต้มมัดกันบ้างแต่งงานกันบ้าง
จะถูกแกะออกจากกันไหมจะเลิกกันไหม
หลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นนาวากาตรีสิทธาธิวารี
ออกมาย้ำจับมือกันแน่นนะจับมือกันแน่นนะนะครับ
ซึ่งคุณพิธาก็ไม่ผ่านการโหวตนะฮะคุณหมอชนน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ก็ส่งสัญญาณว่าเพื่อไทยต้องตั้งรัฐบาลแล้วนะ นะครับโดยไม่มีข้อผูกมัดนะนะครับเออ
ให้ทำโดยอิสระนะ จากนั้นบรรยากาศสองพรรคก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกล
มันก็อึมครึมอึมครึมถ้าเป็นไอ้หนังหนังอะไรนะหนังแบบตอนที่เด็กผู้ชายเราดู
บรรยากาศอะไรนะบรรยากาศมาคุเออบรรยากาศมาคุนี่แหละครับมาคุมาตลอด
จบลงคุณผู้ชมระยะเวลาแค่สองเดือนกว่านั่นคืออดีต
ต่อไปจากนี้ที่น้ำแข็งจะเล่าจะเป็นอนาคตของประเทศไทยแล้ว
ใช่แต่ว่าเราก็ต้องมาดูด้วยแหละว่าเหตุผลเพราะอะไรล่ะ
ถึงต้องมาแยกทางถึงต้องมาเลิกรากัน